ถ้าคุณมีวิกฤตชีวิตที่หาทางออกไม่ได้
ขอให้เราได้เป็นโอกาสในการช่วยเหลือครอบครัวของคุณให้รอดจากวิกฤตนั้น
เกมที่ไม่ต้องอาศัยความสามารถพิเศษใด

รับเงินทุนไปต่อชีวิตสูงสุดถึงหนึ่งล้านบาท

สวัสดีครับและนี่คือรายการที่จะต่อลมหายใจให้กับคนในครอบครัว

คุณผู้ชมครับบ้านหลังหนึ่งจะอยู่ได้

นั่นหมายถึงว่าบ้านหลังนั้น
อาจจะพังคลืนลงมาเมื่อไหร่ก็ได้

หัวหน้าครอบครัวซึ่งเป็นเสาหลักของบ้าน

ถ้าเสาหลักอันนี้ล้มลงเมื่อไหร่
ทุกชีวิตในครอบครัวในบ้านหลังนี้
อาจจะอยู่กันด้วยความลำบากก็ว่าได้
ไปชมภาพชีวิตพร้อมๆกันครับ ป้าฉลวย แกเป็นกระดูกทับเส้น ผมว่ายังไงเมียผมก็ไม่ไหว
แล้ว เจ้าสิหันหน้าไปหาผู้ใด เมื่อสิบปีที่แล้ว ผมก็พาป้าหลวย กลับมาที่อุบล
ก็บอกเมียกลับไปตายที่บ้านนะ
ผมชื่อนายอำนวยเรียบไทยสงฆ์
ตอนนี้ก็อายุก็หกสิบปี
มีอาชีพหาของเก่าครับ
ก็อาศัยอยู่กับเมียแล้วก็หลานอีกสามคนครับ

วันนี้ป้าทำงานไม่ได้

เก็บขยะกับปู่กับย่าที่หนูช่วยป

หนูชอบไปช่วยปู่กับย่าเพราะเป็นอะไรจะได้ช่วยกันค่ะ
เด็กหนูจำได้ว่าปู่กับย่าไปเก็บขยะไปขายมาเลี้ยงหนูกับน้องค่ะ
ตอนที่ผมลำบากมากๆก็ตอนป้าฉลวย แกเป็นกระดูกทับเส้น แกเจ็บแกร้องอยู่ตลอด
ผมเองก็เหนื่อยเมียก็ร้องหลานก็ร้อง ร้องทั้งวันทั้งคืนเลย
ทรมานมากไม่ได้นอนครับ
เงินก็มีอยู่สองหมื่น ก็หมดไปหมดไป งานผมก็ไม่ได้ทำ ผมว่ายังไงเมียผมก็ไม่ไหวแล้ว จะสิหันหน้าไปหาผู้ใด ผู้เข้าใจผู้ผู้สนใจ ผมก็เลย
บอกให้แกตาย บอกว่าตายซะ ตายมันแล้วซะ ชีวิตป้าลุง

ก็ตอบว่า สงสารป้า
ตายซะมันถึงจะไม่ทรมาน

ผมก็พาป้ารวยกลับมาที่อุบล
มารักษาตัวแกที่บ้าน

แล้วก็อุ้มยายมืออุ้มยาย

เขาก็ทิ้งป้าไปแล้ว

เด้อ ป้าป่วยอยู่สองปี คิดคิดดูว่า

เขาก็พาไปหาหมอ ก็เสีย

เงินดอกงั้นเลย มาปีนี้รู้ว่าลุง

ไปด้วยกันเหงื่อแกจะออกท่วมตัว เกิด

พอแดดออกเหมือนจะเป็นลมหน้ามืด

ก็เลยตัดสินใจไปหาหมอครับ

เมื่อเดือนที่แล้วผมก็เป็นอีก

ผมกลัวว่าหมอจะให้ผม

พ่อผมนี่เป็นหัวเรี่ยวหัวแรง
ถ้าขาดผมนี่ก็ทั้งบ้านนี้ก็ลำบาก

เพราะว่าหนูสงสารปู่ค่ะ

หนูก็จะเอาไปรักษาปู่ค่ะ
ถ้าหนูไม่ได้เรียนต่อก็ไม่เป็นไรค่ะ
หนูอยากให้ปู่หายเร็วๆค่ะ
ถ้าสมมุติว่าลุงตายจากป้าไป
ไม่รู้

คุณผู้ชมครับอย่างที่เขาบอกเอาไว้ว่าสามีภรรยาเปรียบเหมือนคนคนเดียวกันสุขทุกข์ย่อมต้องแบ่งปันกัน แต่คู่สามีภรรยาคู่นี้ครับ อยู่ด้วยความเห็นอกเห็นใจซึ่งกันและกัน
รอว่าเมื่อไหร่ฟ้าจะพรากผู้หนึ่งผู้ใดจากเขาไปกันนั่นเองนะครับ ครอบครัวของคุณลุงอำนวยอยู่ที่นี่แล้วครับ สวัสดีครับคุณลุงครับ
พ่อสวัสดีครับ
ลุงกับป้าอยู่กันมากี่ปีแล้วครับ สี่สิบปีครับผม
ช่วงเวลาที่ใช้ชีวิตอยู่กับป้ามานี่สี่สิบกว่าปี
จำได้ไหมครับว่าช่วงไหนที่ลำบากมากที่สุดในชีวิตคู่
ช่วงที่ป้าแกเจ็บเดินไม่ได้ครับ
เพราะว่าไปไหนมาไหนผมก็ต้องอุ้มแกไป แม้แต่อยู่บ้านก็ต้องอุ้ม
จะไปหาคุณหมอ ผมก็ต้องอุ้มแกตลอด

เวลาที่คุณป้ามีอาการป่วยหรือเวลาที่เจ็บ
คุณป้าถึงกับร้องโอดโอยทั้งวันทั้งคืน
ครับผมร้องตลอดครับ
เวลาที่ลุงได้ยินป้าร้องเจ็บอย่างทรมานนั้น

ข้าวก็ไม่กินนอนก็ไม่นอน
ผมไปหาหมอที่ไหนก็ไปหมด

อืม

ในใจลุงคิดอะไรครับตอนนั้น

ผมคิดว่าสงสารแกครับ

อ

ไปว่า

ตอนนั้น ผม คิด

ครับ

อย่าง

ทุกอย่างเลย อาบ

ทุกอย่าง ผ่าหัด

กว่าที่ที่เขา

ผมคิดว่าสงสารแกครับ

แต่

ก็ไปซื้อ

ก็ข้าวเช้าไม่

กิน

ค่ะ

ทันหาย

ผมคิดว่าสงสารแกครับ

ผมคิดว่าสงสารแกครับ

ผมคิดว่าสงสารแกครับ

รัก

ค่ะ นี่คื

บอกว่า พ่อ

มีตังค์

ส่วน

ถู

ผมคิดว่าสงสารแกครับ

จะอด

ว่ายังไง ผม

พื่อนเขา

นี้หมด

ครับ

ป้าจ๋า

ที่ลงท้ายด้วยคม